เอาทำไมมันเป็นสีเหลือง

เป็นคราบน้ำมันลอยอยู่เต็มหลายกิโลเลย

จะเอาไปให้วัวให้ควายกินมันก็ตายนะ
มันเกิดอะไรขึ้นอยากให้หน่วยงานตรวจสอบ
ร้องมาให้ไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ
ไทยรัฐช่วยด้วย ไหน
น้ำเป็นคราบนะครับ เป็นคราบเป็นเส้น
ครับคาบเป็นเส้น คาบเป็นเส้นเห็นชัด
สัตว์เลี้ยงกินไม่ได้น้ำตอนนี้แล้วเด็กลงแม่น้ำไม่ได้นะครับ

บางบ้านยังต้องใช้น้ำในแม่น้ำปาน
ไปใช้ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับ
ชาวบ้านหมู่ที่หกตำบลเขาน้อย
อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ร้องเรียนพบคราบสารเคมี
ลอยอยู่เต็มแม่น้ำปรานบุรีหลายกิโลเมตร
หนึ่งในชาวบ้านที่ร้องทุกข์เล่าว่า

วัวมีอาการซึมถ่ายเหลวไม่ยอมกินย่า
และถึงขั้นตายไปหนึ่งตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ

วัวที่เลี้ยงไว้แข็งแรงดี
เกิดอาการต้นเฉาใบหงิกงอตัดขายไม่ได้
คาดว่าน่าจะมีการลักลอบปล่อยน้ำเสีย
จากโรงงานอุตสาหกรรมลงไปในแม่น้ำ

เพราะว่าเพิ่งไปปั๊มให้วัวกินเมื่อวาน

แต่ว่าตัวที่ตายนี่คือให้กินก่อนเพื่อนเลย

ล่าสุดนายปรีดาสุขใจนายอำเภอปรานบุรี

เดินทางเข้าไปตรวจสอบที่แม่น้ำปรานบุรี
พบว่าในแม่น้ำยังมีคราบน้ำเสียสีน้ำตาลดำ
อย่างเห็นได้ชัดระยะทางที่พบหลายกิโลเมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างน้ำสี่จุดไปตรวจสอบ
หลังจากนั้นเดินทางไปที่บ่อบำบัดน้ำเสีย
ของโรงงานอุตสาหกรรมสองแห่ง

แต่ได้เก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะเปรียบเทียบค่าน้ำและวิเคราะห์ว่าต้นเหตุอยู่ตรงไหน
เบื้องต้นจะประสานขอให้เขื่อนปรานบุรี
ปล่อยน้ำลงมาผลักดันน้ำในแม่น้ำลงสู่ทะเล
เพื่อทำให้น้ำในแม่น้ำปรานบุรี
กลับมาอยู่ในสภาพปกติอีกครั้ง